กองทุนสสสนั้นถูกตั้งขึ้นมาจากกองทุนที่เป็นเงินนอกงบประมาณนะคะ
จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าขัดต่อหลักการในการรักษาวินัยทางการคลัง
แต่ความจริงแล้วกองทุนสสสนี้ไม่ใช่เพียงแค่กองทุนเดียวนะคะ
เพราะว่าประเทศไทยมีกองทุนในลักษณะนี้อยู่กว่าร้อยกองทุนด้วยกันค่ะ

ตัวเลขจากกรมบัญชีกลางระบุว่ากองทุนนอกงบประมาณตั้งแต่ปี สองพัน
มีทุนหมุนเวียน หนึ่งร้อยสิบสี่ กองทุน มูลค่าสินทรัพย์อยู่กว่า สาม ล้านล้านบาท
ซึ่งมีจำนวนมากกว่าเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ผ่านมา
กองทุนหมุนเวียนเหล่านี้ กฎหมายให้อำนาจเบิกจ่ายได้อย่างเป็นอิสระ
โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการจัดสรรงบประมาณตามปกติ
ที่จะต้องผ่านขั้นตอนวิธีงบประมาณ และการพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติ
จึงมีหลายกองทุนที่สอว่าไม่โปร่งใสและไร้ซึ่งประสิทธิภาพ
ตามที่วัตถุประสงค์ของการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณวางไว้
เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและต่อเนื่องในการดำเนินงานตามความต้องการของประชาชน
เป็นอิสระโดยไม่ผูกติดกับรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
นายนิพนธ์ พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
คือระบบการทำงานแบบบูรณาการ การประเมินผลลัพธ์ รวมไปถึงความ โปร่งใสที่ตรวจสอบได้ แล้วค่อยๆถอนตัว แต่อย่างเงี้ย
ขณะนี้เราไม่มีระบบการทำงานแบบกองทุนนอกงบประมาณแบบที่บูรณาการอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งซึ่งผมคิดนั้นเป็นจุดอ่อนสำคัญ ขณะที่กองทุนสสสมีกฎหมายกำกับค่อนข้างชัดเจน
แต่การที่จะตัดสินว่ากองทุนไหนมีประสิทธิภาพหรือไม่
ไม่ควรพิจารณาเฉพาะบัญชีรายรับรายจ่าย

ของกระบวนการพัฒนาว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือไม่
เราเห็นผลชัดเจนการรณรงค์เรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่รณรงค์เรื่องเหล้าเนี่ย
ผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จสูงมาก
ไม่มีทางที่หน่วยราชการจะทำงานอย่างนี้ได้โดยเด็ดขาด
ถ้าไม่ใช่เป็นกระบวนการที่ทำงานแบบนอกงบประมาณ
แต่มีตัวมีระบบการกำกับที่ดี
แต่กระนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อน
เพราะนายนิพนธ์มองว่ากองทุนสสสมีจุดอ่อน
อยู่ที่การบริหารของตัวบุคคล
มีจุดอ่อนในเรื่องตัวบุคคลกับในเรื่องธรรมาภิบาล
ซึ่งจะต้องทำให้เห็นชัดเจนขึ้น
บางคนวิธีการทำงาน ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเมื่อเป็นคนดีแล้ว
ผมไม่อยากจะให้ผูกขาดความเป็นคนดีว่า ตัวเองดี
คนอื่นทำอย่างอื่นที่ไม่ตรงกับความเห็นของตัวเองแล้วไม่ดี

คือ สสสจะต้องเปิดเผยข้อมูล
การใช้จ่ายงบประมาณให้กับสาธารณชนตรวจสอบได้
ทั้งหมดนี้เป็นเงินภาษีทั้งสิ้น
อาจจะเป็นภาษีบาปแต่ก็เป็นภาษีประชาชน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเปิดเผยข้อมูลก่อนเลย

แล้วเป็นกระบวนการที่โปร่งใสเป็นกระบวนการที่เป็นธรรม
เป็นกระบวนการที่ขึ้นอยู่กับความ
คนที่มาขอทุนต้องมีความสามารถไม่ใช่

วางกระบวนการตัดสินว่าเราจะตัดสินกรณีนี้อย่างไร

กรรมการที่มาจากมูลนิธิมาจากอะไรต่างๆ
แล้วแล้วสสสก็จะให้เงินมูลนิธินี้กรรมการนั้น
ก็ต้องไม่เข้ามามีส่วนในการตัดสินใดๆทั้งสิ้น
สสสควรจะวางกระบวนการเรื่องนี้
ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นและประกาศต่อสังคม
เปิดเผยเลยว่าถ้ามันมีกรณีอย่างนี้
สสสมีแนวปฏิบัติอย่างไรบ้าง

ประเทศไทยจะมีองค์กรที่เป็นตัวอย่างในการทำงานเพื่อสังคม
และเป็นทางเลือกของงานด้านการพัฒนา
นอกเหนือไปจากงานของหน่วยงานราชการ
ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานมากที่สุด
จริญญานีมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน